ท่านผู้ชมครับคุยกันเรื่องโควิดสิบเก้าเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกัน
ในช่วงเวลานี้รอการฉีดวัคซีนกันเนี่ยนะครับ
มีวิธีในการดูแลตัวเองยังไงกันบ้าง

หลายท่านส่งกันเนี่ยโอ้ยทำสมุนไพรสูตรต่างเยอะแยะไปหมด

โดยเฉพาะเมื่อท่านเห็นข่าวของหญิงสาววัยยี่สิบห้าปี
บ้านอยู่แถวสายไหม ยังจำได้ใช่ไหมครับ ค่ะ
คือน้องเขาโอ้น้ำหนักตัวเยอะคืออ้วนอะ
รูปร่างใหญ่นะคะ ตัวอ้วนนะครับ
น้องเนี่ยไปติดโควิดสิบเก้าจากกลุ่มคลัสเตอร์ทองหล่อ
แต่บ้านอยู่แถวสายไหมนี่นะฮะ
ผลออกมาคือสิบแปดเมษายนตั้งแต่วันนั้นรอรถมารับไปโรงพยาบาล
รอจนยี่สิบสองเมษายนอาการหนักขึ้นถึงขั้นหายใจไม่ออก
ปวดเบ้าตาหนาวไปถึงกระดูก
น้องบอกว่าแม่ที่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย
ก็เลยโทรศัพท์คุยกันแม่แนะนำบอกเอาวิธีรักษาแบบพื้นบ้านไปก่อนลูก
ก่อนที่รถจะมารับไปโรงพยาบาล
ให้ต้มน้ำเปล่านะผสมกับน้ำส้มสายชูนิดนึง
แล้วให้สูดดมควันจากหม้อต้มที่มันระเหยขึ้นมา
จะได้หายใจสะดวกขึ้น น้องบอกเออมันได้ผล
แล้วแม่บอกให้ดื่มน้ำต้มสมุนไพรด้วยนะ
เอาหอมแดงขาตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยฮะเหมือนในหม้อเนี่ยครับ
มาต้มใส่น้ำดื่มดื่มไปเลยลูกทั้งวันเนี่ย
น้องดื่มบอกตกหนึ่งวันเนี่ยสองสามลิตร นะ ค่ะ
ระหว่างรอที่รถพยาบาลมารับนะ
ตื่นเช้าขึ้นมาดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาว
ทำงานบ้านออกกำลังกายดื่มน้ำต้มสมุนไพร
ดื่มน้ำเย็นเลยมีวิตามินกินเสริมด้วย
ปรากฏไปเอ็กซอเรย์ปอดหลังจากที่ไปตรวจเพิ่มเติม
ปอดปกติเชื้อโควิดใกล้หาย
อาการมันดีขึ้นซะอย่างนั้น
หลังจากที่เขามารับแล้วไปตรวจนะฮะ
เราก็เลยถามไปยังผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ด้านสมุนไพรนะครับ
ว่าเออตกลงแล้วมันได้ผลไหมมันช่วยให้ดีขึ้นจริงไหม

ท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ท่านบอกว่าในทางแพทย์แผนไทยสมุนไพรกลุ่มที่เป็นน้ำมันหอมระเหย
อย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูดขิงขาหอมแดงกระเทียม
แน่นอนว่ามันช่วยเรื่องหายใจสะดวก
ส่วนสมุนไพรที่ช่วยลดไข้เนี่ยก็คือฟ้าทลายโจร

กระชายเป็นการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของในหลอดทดลอง
ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัส
แต่ยังไม่ได้มีผลรับรองในมนุษย์นะ

แต่คุณหมอขวัญชัยนะครับคุณหมอขวัญชัยท่านยืนยันว่า
ไม่มีตัวยาและสมุนไพรแผนไทยที่ป้องกันและรักษาโควิด สิบเก้า
ได้นะขณะนี้นะครับที่เป็นผลอย่างชัดเจนยืนยันเนี่ย
แต่ถ้าทานเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเนี่ย
โดยใช้สมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง

มีเรื่องของเลือดลมภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไทยเนี่ย
อันนี้ ทานเองเนี่ยแล้วเป็นการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเนี่ยอันนี้มันได้
แต่แบบรักษาป้องกันโควิดสิบเก้าเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรยืนยัน
เท่าที่เราติดตามผลการวิจัยในหลอดทดลองเนี่ยก็พบว่า กระชายมันช่วย ยับยั้งการ แบ่งตัวหรือขยายตัวของไวรัส
ก็เลยคิดว่าก็น่าจะน่าจะมีผลทำให้มาใช้กับคนที่ติดเชื้อโควิดได้เนาะ
ทำให้เชื้อมันไม่เพิ่มจำนวนมันก็อาจจะรักษาโควิดเนี่ยได้

แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีงานศึกษาวิจัยในในในมนุษย์รองรับนะครับ ก็ ยังยืนยันไม่ได้อะ ค่ะ
ก็แนะนำว่าท่านสามารถดูแล ตนเองได้นะครับระหว่างที่รอฟังผลเนี่ย
ก็มีคำแนะนำในเรื่องของ ยาสมุนไพรนะครับ ก็คือ ฟ้าทะลายโจรนะคร
ซึ่งจากการที่เรากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
เราทำการศึกษาวิจัยเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็พบว่า ผู้ที่ติดเชื้อโควิด
สิบเก้า แล้วอาการไม่ไม่รุนแรงนะครับ เช่นแค่มีอาการไข้ไอเจ็บคออะไรเงี้ยนะครับ
เมื่อได้รับยาฟ้าทะลายโจรไปแล้วเนี่ยอาการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะ
ขึ้นภายในสามวันห้าวัน
เพศรัชกรประจำโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรให้ข้อมูลกับเรานะครับ ค่ะ
บอกว่าการรักษาโควิด สิบเก้า ยังไม่มีการยืนยันว่าสมุนไพรชนิดใดสามารถรักษาอาการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คาดว่าผู้ติดเชื้อหญิงวัยยี่สิบห้าที่บอกว่าดื่มน้ำต้มสมุนไพรแล้วหายเนี่ย
อาจจะเป็นกลุ่มที่มีอาการไม่มาก ค่ะ
พร้อมกับบอกว่าการใช้สมุนไพรรักษาอาการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการรักษานะครับและรักษาตามอาการอย่างการนำหัวหอม
ตะไคร้ขามาต้มรวมกัน มันจะมีสารที่สามารถไปช่วยขยายหลอดลมระบบทางเดินหายใจ
รักษาอาการอักเสบอันนี้ก็จะให้สูดดมลักษณะสูดดมไอน้ำได้
สิ่งสำคัญหากติดเชื้อ แล้วอยู่ระหว่างรอไปรักษาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ให้ใช้สมุนไพรรวมถึงฟ้าทลายโจรในการบรรเทาอาการอย่างเช่นลดน้ำมูกโดยกินยาแผนปัจจุบันพร้อมไปด้วย
แล้วต้องสังเกตอาการตัวเอง ใช้ได้กับผู้มีอาการเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ
ขอย้ำนะครับผู้มีอาการเล็กน้อยเท่านั้น
สมุนไพรเนี่ยที่คุณผู้ชมมีที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ได้นะคะแล้วก็ใช้เวลาที่มีอาการ
แล้วเราก็พบว่าในหลายพื้นที่เนี่ยค่ะที่ตอนนี้เราลงไปในพื้นที่เนี่ยเราเห็นว่าประชาชนบางคนเนี่ย ในระหว่างการรอเตียงอะไรต่าง
สมุนไพรก็ช่วยได้มาก อย่างสูตรที่ผู้หญิงท่านนี้ทำเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ แต่ว่ามันก็ยังต้องดูว่าอาการของแต่ละคนเนี่ยมีมากหรือน้อยนะคะ
ถ้าอาการมากเราใช้เพียงการสูดไอน้ำอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่พอนะคะ จะต้องมีการรักษาอื่นๆร่วมด้วยค่ะ
อ่าต่างจังหวัดนี่ก็มีนี่ใช่ไหม
ค่ะที่ขอนแก่นเขาก็มีสูตรเหมือนกันคุณผู้ชมคุณภาคภูมิ นำใบมะขามแก่ค่ะมาต้มกับน้ำร้อนแล้วก็ดื่มนะคะ
หรือเอามาคั้นแล้วก็เอาไปผสมกับมะนาวแล้วก็ดื่ม

ชาวบ้านก็ทำนี่ค่ะใบมะขามแบบนี้

เราถามนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะ
นายแพทย์สมชายโชธปียวัตรเวลานะคะ
ท่านบอกว่าการนำใบแก่ของต้นมะขามมาผสมกับน้ำมะนาวหรือว่าน้ำร้อนเพื่อดื่มเนี่ย
แล้วคิดว่ามันจะสามารถต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เรื่องดังกล่าวเนี่ย
ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยรวมทั้งนักวิจัยในขณะนี้เนี่ย
ยังไม่ได้มีการยืนยันนะคะว่าใบมะขามแก่จะสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่
เพราะว่าไอ้เชื้อโควิดสิบเก้ามันเป็นโรคที่อุบัติขึ้นมาใหม่
ยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการวิจัยค้นคว้าทดลอง
ก่อนที่จะมาสรุปว่าใบมะขามแขกเนี่ยมันต้านโควิดสิบเก้าได้นะคะ
คุณหมอยังบอกด้วยว่าคือเบื้องต้นเนี่ย มีการนำมาใช้กับผู้ป่วยก็คือฟ้าทลายโจรได้
มาใช้กับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าที่อาการไม่ได้ เป็นเยอะค่ะเป็นเล็กน้อย
เพื่อเป็นการลดต้นทุนของยาเม็ดต้านไวรัสก็คือฟาวิพิราเวียนะคะ
ยาตัวนี้อยู่ที่ประมาณเม็ดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วต่อคนในการรักษาเนี่ยต้องใช้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร
เพราะฉะนั้นยาฟ้าทลายโจรเนี่ยก็เอามาช่วยได้เบื้องต้นแต่ไม่ใช่รักษานะคะ ครับ มันมันคือผลิตภัณฑ์ที่แปลงมาเหมือนกันปะ
นัยยะก็คือว่ายังไม่มีผลทางการแพทย์ที่มีงานวิจัยนะครับ
แต่คนที่ใช้เองก็ต้องขอนำเรียนว่า ท่านก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอ่า
แพทย์แผนปัจจุบันเราเนี่ยนะครับกับแพทย์แผนไทยเนี่ย ส่วนหนึ่งคือเรายังไม่รู้ฤทธิ์นะฮะของ การเกิดโรคครั้งนี้เป็นยังไงนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ก็คงจะต้องต้องต้องมีการศึกษาอีกสักระยะหนึ่งนะครับว่า มีมีมีผลยังไง
แต่ตอนนี้ก็มีกรมแพทย์แผนไทยก็ได้ใช้ ฟ้าทลายโจรนะครับได้มา อยู่ในการใช้สำหรับ ผู้ป่วยที่เขาเรียกว่ามีอาการเล็กน้อย
หรือไม่มีอาการเลยเนี่ยนะครับในในเบื้องต้นละเพื่อเพื่อเป็นการลด การใช้ยาต้านไวรัส
ใบมะขามแก่มีอีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือการใช้ใบมะขามแก่เนี่ยมาคั้นกับสุราขาวก็คือเหล้าขาวเนี่ยแล้วมีคนเนี่ยไปพาดพิงว่าสูตรนี้ได้มาจากคณะสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ล่าสุดคุณชวีลักษณ์ภักดีเจริญวัฒน์นะเป็นหัวหน้าศูนย์ศึกษาและพัฒนาการแพทย์แผนไทยคณะสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ
ท่านออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะว่าสูตรสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มาจากทางศูนย์ที่ทางศูนย์ศึกษาแล้วก็พัฒนามานะคะ
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับคณะสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่นำเสนอข่าวนี้ไปเอาเนื้อหาของข่าวมาจากไหนนะเนี่ยนี่นะคะ
ก็พยายามตรวจสอบให้นะฮะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความชัดเจนของทุกคนด้วยสมุนไพรไทยมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ใช่
ใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าไม่มีการยืนยันว่าไปรักษาอาการโควิด สิบเก้า ได้นะครับ
หมอสมุนไพรไทยทางด้านแผน ไทยแผนปัจจุบันยืนยันว่าไม่ได้นะฮะ

เขาบอกเนี่ยมีชาวบ้านต้องการสูตรเนี่ยมาหาเขาที่บ้าน
เขาก็ทำให้ดูเอากิ่งมะขามเปรี้ยวที่อยู่ข้างถนนเนี่ย

บอกได้มาจากอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของเขานะอาจารย์ก็อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
อาจารย์เขาเนี่ย เอาเหล้าขาวไปคลุกไปเคล้าด้วยนะครับ
จนเป็นน้ำสีเขียวก็ไปใส่ตะแกรงไปกรองเอาเฉพาะน้ำ
แล้วเขาก็ดื่มโชว์แต่เขาบอกว่าเอาละ นะสสจนะครับของจังหวัดขอนแก่น
ออกมาบอกว่าใช้ไม่ได้ต้านโควิดสิบเก้าไม่ได้
แต่ในโต้งบอกเขาก็ดื่มแบบสมุนไพรอะนะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่

ขอเรียนตรงๆครับด้วยโลกปัจจุบันนี้คือโลกของโควิดนะครับ
ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นนะเวลาอันแค่ปีสองปี
ถามว่ายาทุกอย่างในความรู้ของผมผมมองว่ามันยังไม่รับการวิจัยจากไหนหรอก
แม้แต่ยามะขามนี่ก็ยังไม่รับการวิจัย แต่คนในสมัยโบราณมีจดบันทึกไว้ว่า
เป็นโรคไข้พิษไข้การไข้เหนือนะครับลงกินตับกินปอด
สูตรนี้เป็นสูตรเอาไว้ป้องกัน ฉะนั้นตัวนี้เองนะครับก็เป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกว่าถ้าคุณมีความเชื่อ
นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวของเขานะครับยังไงรอวัคซีนครับ
ถ้าเจ็บป่วยติดโควิดสิบเก้าตอนนี้ไปโรงพยาบาลเขามียารักษา
แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ
ส่วนพวกเราที่ดูแลตัวเองในช่วงเวลานี้เนี่ยใส่แมส
ล้างมือบ่อยนะอย่าไปอยู่ในจุดที่มันจะแพร่กระจายเชื้อ